มาดูเรื่องนี้หน่อยมันท้อใจเหมือนกันนะ

คนที่เขาใจบุญเขาเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคุณ
มาที่ชนบุรีเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็
เขาก็อยากช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า
เลยแจกเงินให้ในมือเนี่ยถือเงินเป็นฟ่อนเป็นหมื่นเลยนะ
ให้คนละพันแต่ปรากฏว่า
มีคนมาขโมยเงิน มาฉวยเอาไปจากมือ เลยอะค่ะโอ้โห ครับ
ต่างชาติคนนั้นงงมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หน้าถอดสีเลยเอาเดี๋ยวดูดูคลิปหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เกิดการกระชากเงินไปแล้วนะคะ กระชากไปเลยเสื้อดำอะ กระชากหมดเลยเหรอ เออกระชากไปหมดเลยเสื้อดำอะเสื้อดำมาดึงไปหมดให้เข้าแถวเข้าแถวดึงไปหมดเลย ฝรั่งแจกเงินคนละพันนะครับ
แต่มีคนดึงจากมือไปเลยเป็นหมื่นเลยดึงไปเลย แสดงกริยาที่ไม่ดีนะครับแทนที่จะแบ่งกันนะครับ

เนี่ยแล้วมันก็เสียไปหมดเลยนะคะ
ต่างชาติเขาอุตส่าห์ตั้งใจดี
ช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
แจกตังค์คนละพันแต่ทำไมอะ
มากระชากเงินจากมือชาวต่างชาติ

ที่เขาก็เข้าแถวเพื่อต่อรับเงินอยู่เนี่ยนะ

เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
ที่บริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง

เขาก็หยิบตังค์มาแจกชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบก็แจกคนละพันคนละพันคนละพันในมือก็เลยถือเงินเป็นฟ่อนไว้หมื่นกว่าบาท ครับ
มีเสื้อทับเหมือนเป็นเสื้อวิน

ชาวต่างชาติไปแล้วก็วิ่งหนีไปเลย

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม

ทีนี้ทีมข่าวก็เลยต้องสอบถาม
ไปที่ตำรวจสพเมืองพัทยา

บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีชาวต่างชาติ

เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้กันต่อด้วยนะคะ